โกรธเป็นฟืนเป็นไฟมาก
เขาออกมาบอกเลยก็คือนายพงศพัฒน์กตะคุณวิสิทธิ์
เขาวิงวอนเลยนะหยุดวิจารณ์เถอะนะฮะ คือหยุดวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ขอให้คำนึงถึงจิตใจของญาติกับเพื่อนของผู้ที่เขาสูญเสียนะฮะ
โดยเล่าบอกว่ารู้สึกสะเทือนใจและคับแค้นใจนะ
คือเขาบอกว่าถ้าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อยากจะเอาคำว่าวีรบุรุษนักดับเพลิงเนี่ยคืนเข้าไปเลย
คือที่มาวิภาควิจารณ์เนี่ยมาวิภาควิจารณ์แบบนี้บอกว่า
เนี่ยพอสเนี่ยทำงานประมาทหรือเปล่าไม่ยอมถอยออกมา
ตอนที่ไฟมันจะปะทุเนี่ยตรงนี้แหละครับที่เขาเดือดดานสุด
เขาบอกว่าเอาคืนไปเลยวีรบุรุษนักดับเพลิง
แล้วเอาชีวิตเขาชีวิตน้องเนี่ยของเขาเนี่ยคืนมาได้ไหม พวกเราไม่ใช่อาสาสมัครที่ไม่มีสมอง
คนที่ตะโกนแล้วพูดว่าก็ผมเตือนแล้วให้ออกมาให้ออกมา ผมเป็นนักดับเพลิงครับ เดินบนกองซากปรักหักพังของเศษไฟไหม้ไม่ได้เดินบนแคทวอล์กที่น้องผมมันจะได้มีโอกาสวิ่งออกมาว่างๆมาเจอกับผมในกองเพลิงครับแล้วผมจะสอนให้รู้ว่านักดับเพลิงเขาทำงานยังไงไม่ใช่เซียนไลฟ์สดมันไม่มีเปลวไฟอยู่ตรงนั้น แต่แป๊บเดียวไฟมันวิ่งมาหาน้องผม ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
คำว่าวีรบุรุษเอาคืนไปเอาน้องพวกผมคืนได้ไหม
ไม่มีส่วนไหนผิดพลาดหรือประมาทครับ ทุกคนทำเต็มที่
ทุกคนได้รับความรู้รับการอบรมจู่ไปถึงวนกลับมา
สารที่ มันระเหยขึ้นมามันได้ ความสมดุลหรือว่า
การอิ่มตัวที่พร้อมจะจุดติดฉะนั้นมันเหมือนแก๊สนะครับ
จำเหตุการณ์แก๊สระเบิดที่เพชรบุรีได้ไหมครับ
ระเหยไปตรงไหนมันพร้อมจุดติดสิ่งที่น้องเจอเมื่อวานเป็นอย่างนั้น
แต่สิ่งที่น้องเจอมันคือของเหลว ที่มาแล้วด้วยทิศทางของลมมันม้วน
มันม้วนไฟก็เลยโหมหาตัวน้อง
การสูญเสียน้องพอร์ตวันนี้น้องพอร์ตคือน้องพอร์ต
แต่นับจากนาทีนี้ไปพวกเราคุยกันแล้วว่าเขาคือครูพอร์ต
เพราะเราจะถอดบทเรียนของน้องพอร์ตมาเป็นหลักนำทางในการทำงานของพวกเรา
ไฟไหม้ปั๊บตึกถล่มวิศวกรออกมาบอกว่าตึกโครงสร้างมันไม่ได้
แต่ตอนไฟไหม้คุณอยู่ไหนครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าตึกมันสร้างมากี่ปี
เราไม่รู้หรอกเต็นต์นี้ใช้มากี่ปีแต่เขารู้เขาก็มีการขออนุญาต
ทำไมวันที่ไฟไฟกำลังไหม้คุณไม่บอกอะว่าอาคารนี้มันหลายปีแล้วนะ
มันมีความเสี่ยงนะมันต่อเติมนะใช่ป่ะก่อนที่มันจะถล่ม
พระเอกมาตอนจบทุกรอบอำนาจอยู่ในมือคุณนะครับคุณสั่งได้
แต่ที่คุณไม่สั่งเพราะอะไรอะมันมีอะไรที่อยู่ใต้นี้เปล่า
นี่แหละฮะ แล้วการเสียชีวิตของน้องพอสเนี่ยมันมีไอ้พวกคิดไม่ดี
มาหากินกับการตายของน้องพอสมันมีบัญชีออกมาไง
มีบัญชีออกมารับบริจาคนะฮะทำให้เนี่ยพี่พงศพัฒน์หัวหน้าชุดเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะช่วยบริจาคพอสนะมีสองบัญชีนี้เท่านั้น
เอาบัญชีแรกก่อนบัญชีแรกแล้วมีการอธิบายการบริหารจัดการเสร็จสับ
บัญชีแรกชื่อนายพงศพัฒน์กะตะคุณวิสิตก็คือชื่อของพี่เขาเนี่ย
เป็นหัวหน้าทีมอาสากู้ภัยทนยี่สิบแปดบัญชีนี้จะทำอะไรบ้าง
คือนะเดี๋ยวเคลียร์เสร็จสิ้นแล้วหนึ่งให้แม่ของพอสสองให้น้องเพชร
น้องเพชรคือใครอะเพชรเนี่ยคือพี่ชายของพอสครับคุณผู้ชม
จะให้เป็นทุนการศึกษาเพราะว่าพอสเนี่ยเรียนจบแค่ม๓
แล้วเสียสละออกมาทำงานหาเงินแบ่งเบาภาระของครอบครัว
น้องอยากจะพี่ให้พี่ได้เรียนหนังสือขณะนี้เนี่ยเพชรเนี่ยนะฮะ
เขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชสาขาการจัดการสาธารณภัยนะครับ
แล้วทำให้เห็นอะไรอะเห็นไหมว่าครอบครัวนี้
เขาทำงานเกี่ยวกับอาสากู้ภัยมาโดยตลอด
อีกบัญชีหนึ่งครับที่อันนี้ไม่โกงสองบัญชีนี้ไม่โกง
บัญชีแรกบอกไปแล้วบัญชีที่สองคือจะชื่อบัญชีนายสุพศชมสินทรัพย์
เป็นทีมงานอาสาสมัครนี่แหละบัญชีนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน
เงินเข้ามาบัญชีนี้แบ่งสองส่วนหนึ่งช่วยงานศพ
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้
ส่วนบัญชีที่เหลือที่ไม่ใช่ชื่อพงศพัฒน์กับไม่ได้ชื่อสุพศ
ปลอมเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะ
ซึ่งเพชรพี่ชายของพอสเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วครับ

นี่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ยังมีคนมาทำอย่างนี้อีกเหรอสวมรอยโอ้มันไม่คิ

มันจะเอา อย่างเดียว เออ ฮะ แต่นี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เหตุการณ์อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหาก
ใครมีน้ำใจอยากจะบริจาคก็ตรวจสอบให้ชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้มีปลอมเยอะเหลือเกิน

ขยับต่อไปดูเรื่องของการบริจาคเหมือนกันฮะ
พี่เพชรเพชรสหรัฐนี่คือนักร้องคนดังฮะ

เดี๋ยวเตรียมจะมอบเงินหนึ่งแสนบวกหนึ่งแสน
คือของพี่เพชรหนึ่งแสนของเพื่อนพี่เพชรอีกหนึ่งแสน
มอบให้กับครอบครัวน้องพอสรวมถึงครอบครัวอาสากู้ภัย
ที่ได้รับผลกระทบคือบาดเจ็บกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
พี่เพชรนี่ดังมากนะพี่เพชรนี่มีเพลงดังของเขาคือ
ปล่อยน้ำใส่นาน้อง
แล้วเพลงนี้ดังขนาดไหนจะร้อยล้านวิวอยู่แล้ว
เรื่องนั้นเรื่องหนึ่งแต่พี่เพชรบอกขอประเดิมคนแรกเลย
ลุงตูพูดเบาแต่ฟังคำวันนี้ฮะ
พี่เพชรขอประเดิมคนแรกจะมอบเงินให้กับครอบครัววีรบุรุษ

ดังนั้นขอให้ท่านนายกและผู้เกี่ยวข้องเดินตามได้เลยนะฮะ
เดินตามพี่เพชรได้เลยจะเอาเงินเนี่ยไปให้กับพ่อแม่ของน้องพ่อแม่น้อง

นอกจากพี่เพชรสหรัฐแล้ว
อาจารย์น็อตตี้สมทบอีกแสนหนึ่ง
พี่เพชรแสนอาจารย์น็อตตี้อีกหนึ่งแสนรวมทั้งหมดเนี่ย
สองแสนฮะอีกแสนหนึ่งให้ใครให้กับณัฐพงศ์
สุภพิษเป็นอาสากู้ภัยกับปฏิบัติการครั้งนี้เขาบาดเจ็บเหมือนกัน

พี่หม่ำจกมกเหรอใช่คุยกับพี่หม่ำจกมกเรียบร้อยแล้ว
หม่ำจะทำหน้าที่เป็นคนเขาเรียกเป็นสะพานบุญ

ไปมอบให้กับมือครอบครัวของน้องพอส
มอบให้กับครอบครัวหรือมอบให้กับน้องนัทธพงศ์